เล่าเส้นเป็นเรื่อง on tour สัปดาห์นี้จะพา on tour ไปค้นหาเรื่องราวของร้านเส้นระดับตำนานกันที่จังหวัดน่าน
พบกับร้านก๋วยเตี๋ยวลุงสงก๋วยเตี๋ยวหมูและเนื้อเจ้าเก่า ยี่สิบแปด ปี
ร้านข้าวซอยต้นน้ำเจ้าดังขายดี สิบสอง ปี
ก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูต้มยำที่ใช้กระดูกหมูหนักถึง สามพัน กิโลกรัมต่อเดือน
ปิดท้ายกับร้านวันดาขนมจีนน้ำเงี้ยวสูตรพื้นเมือง
ในเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมเวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวี